ส่วนความคืบหน้ากรณีของแอมสายนายนะครับล่าสุดครับ
วันนี้หนึ่งในคนที่สุดท้ายถูกโยงชื่อเข้ามาเฉยเลย
ก็คือคุณไอซ์ปรีชยานะครับเพราะว่าไปพบว่ามีการสั่งซื้อสายนายในล็อตเดียวกันกับแอม
แต่เจ้าตัวก็ยืนยันย้ำชัดว่าเอามาไล่สัตว์มีพิษที่บ้าน
ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยยังไม่ได้แกะด้วยซ้ำ
แล้วก็ให้คุณตำรวจเอาไว้แล้วเพื่อความสบายใจแล้วก็ยินดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะฮะ
วันนี้ครับคุณไอซ์ปรีชยาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ทนายความ
ก็เดินทางไปที่สโมสรตำรวจครับเข้าพบพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีของแอมไซยาไนด์นะฮะ
นี่มาพร้อมกับแฟนคุณไอซ์ด้วยนะเนี่ยผู้ชายที่ยืนใส่แว่นดำอยู่เนี่ย
ก็พากันมาเพื่อให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับคุณ ไอซ์เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้กังวลนะ ค่ะ
เพราะการซื้อสายนายเนี่ยนะฮะเป็นการสั่งซื้อมามีวัตถุประสงค์ชัดเจน
ก็คือนำไปใช้ไล่สัตว์เลื้อยคลานที่มาคุกคามทำให้เกิดความเดือดร้อนภายในบ้าน
ไม่ได้นำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นโดยหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต
รู้ว่าเขาขายกันที่ไหนก็เลยไปสั่งซื้อแล้วมารู้ทีหลังว่า
อ้าวมันเกิดเหตุการณ์กรณีของแอมสายนายเหรอเนี่ย
แล้วแอมเนี่ยเขาถูกจับดำเนินคดี
สุดท้ายไม่คิดเลยว่าเรื่องจะถูกโยงมาถึงตัวเธอฮะ
กังวลใจค่ะ ค่ะ ก็ยังคงยืนยันเนอะว่าการที่ซื้อมาเรามาป้องกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยืนยันตามเดิมเลยใช่ค่ะ น้องน้องไอซ์สั่งซื้อไซยาไนด์นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบข่าวเรื่องของแอมไซยาไนด์ ครับก่อนที่จะสั่งซื้อไซยาไนด์ ทราบไหมครับ ก่อนหน้านี้เหรอคะ

ตอนที่ วันนั้นทราบ
วันนั้นวันที่สั่งอะค่ะทราบ สั่งไปแล้วถึงทราบ ทราบวันที่สั่งนั่นแหละค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณไอซ์ตอบนักข่าวนะครับ
ส่วนแม่ของคุณไอซ์ครับแม่บังออนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เดือดร้อนมากนะที่บ้านเนี่ยสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษต่างๆ

หมาที่เลี้ยงไว้ก็ตายเพราะว่าสัตว์มีพิษต่าง
สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้มันมารังควานไปหมดเลย

ที่บ้านเนี่ยปรากฏว่ามีการซุดตัว
เนื่องจากมีการก่อสร้างของโครงการใกล้ๆแถวนั้น
และที่ผ่านมาก็แจ้งเรื่องไปยังนิติบุคคล แล้ว หมูเม่ หมูเม่

ส่วนที่เสียหายเนี่ยก็ได้ซ่อมไปบ้างแล้วแหละ
แต่ส่วนที่ต่อเติมเนี่ยมันยังพังอยู่เลย
ลองฟังคุณแม่ฮะ แล้วเราก็เพิ่ง

ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์สงวนเราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะ
แต่เขาเข้ามาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของแม่

แล้วก็งูเห่าก็มากัดหมาของแม่เสียชีวิต
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็พยายามทำอย่างอื่นนะคะไม่ใช่ไม่
ไม่ได้ลองอย่างอื่นว่าเอากรรมฐานไหม
เอาอะไรมาโรยลองดูทุกวิถีทาง

แล้วมันเป็นจังหวะนรกจริงเรามาสั่งอะไรตอนนี้

แหมมันอะไรมันจะ จังหวะนรกอะไรได้แบบนี้
มาเจอเรื่องแบบนี้ตอนนี้พอดิบพอดีเลย
ก่อนหน้านี้มีการโยงเรื่องการตายของอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณไอซ์เนี่ยนะฮะ
บอกว่าเอ๊ะเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันด้วยหรือไม่
ก็ยืนยันย้ำชัดว่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอน
เพราะอดีตผู้จัดการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ

ที่เอาข้อมูลไปเผยแพร่แชร์ต่อ
และทำให้สังคมเกิดการเข้าใจผิด
แล้วก็กระทบกระเทือนต่อจิตใจเป็นอย่างมาก
คือคุณไอซ์ถึงขั้นร้องไห้เลยตอนนั้นก่อนหน้านี้
เธอพูดทำนองว่าอดีตผู้จัดการก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วเธอเพิ่งจะสั่งสายนายหลังเหตุการณ์ของคุณก้อยด้วยซ้ำ
รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบกว่าช่วงเมษายนอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ไม่คิดว่าจะถูกหยิบโยงเชื่อมโยงมาได้ขนาดนี้
ด้านทนายความครับทนายมนชัยบอกว่า
การมาเข้าพบพนักงานสอบสวนเนี่ยมาตามหมายเรียกแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็จะแจ้งให้พนักงานสอบสวนได้ทราบถึงวัตถุประสงค์
ที่ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้นำไปใช้ทำอย่างอื่นเลย วันนี้เนี่ยก็เป็นการที่น้องเนี่ยได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อเห็นถึงเจตนารมณ์ว่าเราเนี่ย
ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับเราแสดงความบริสุทธิ์ใจเมื่อมีหมายมาเราก็มาชี้แจงรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปเท่านั้นเองครับพอเรียกพยานมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ได้มีการปรึกษากับทางคุณแม่กับทางน้องเนี่ยเราก็เลยพร้อมที่จะมาให้รับทราบข้อกล่าวหาไปในคราวเดียวกันถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องการใช้เนี่ยย้ำว่าต้องการสั่งมา
เพื่อเอามาใช้ไล่สัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลาน

แต่ทีนี้ความผิดฐานครอบครองวัตถุอันตราย
จะต้องถูกดำเนินการอย่างไรหรือไม่ตรงจุดนี้
ทนายความบอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอให้พนักงานสอบสวนพิจารณาก่อน
หลังจากที่ทราบเรื่องก็ได้ให้นำสายนายที่ซื้อมา

ให้เก็บเอาไว้รอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่

คือการนำเข้าครอบครองจำหน่ายซื้อขายมีความผิดนะฮะ
นี่คือสารอันตรายมากนะสายนายเนี่ยนะฮะ
คือวันนี้เนี่ยคุณไอซ์กับคุณแม่เนี่ยถูกเรียกสอบปากคำเนี่ยประมาณสามชั่วโมงกว่าได้เลยนะคะพอสอบปากคำเสร็จปุ๊บนักข่าวเขาก็อุตสาหะรอแหละเขาก็อยากจะฟัง
ว่าคุยอะไรบ้างตำรวจซักถามอะไรบ้างครูไนท์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะซึ่งก็เหมือนที่คิงบอกเมื่อกี้นี้แหละว่าก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เอาหลักทงหลักฐานอะไรให้ตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าเธอไม่เคยเปิดใช้ด้วยซ้ำ

อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะว่าตำรวจจะมองยังไง
เพราะเธอไม่รู้มาก่อนว่าเอาครอบครองมันผิดกฎหมายด้วย

คนก็คงจะครอบครองได้ละมั้ง
เธอเลยอยากฝากให้เคสของเธอเป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นด้วย
ก็ให้ปากคำมาชี้แจงเรื่องความบริสุทธิ์ของเราว่า
เราสั่งมาเพื่อจุดประสงค์อะไรค่ะค่ะ
และท่านท่านรองโจ๊กก็ให้ความ
เป็นธรรมแล้วก็ต้องขอบคุณท่านจริง
เพราะว่าท่านก็ได้รับฟังเราที่เราชี้แจงค่ะ

เพราะว่าคือถ้าเรายังไม่ได้ออกมาชี้แจง

แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนเลยที่
ที่อาจจะยังรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนไอซ์
แล้วก็ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ค่ะ
แววมาว่าคุณไอซ์บอกนักข่าวว่าไงรู้ไหมคะ

งูเหลือมงูเห่าตัวเงินตัวทองที่บ้านยังไงแล้ว

ที่บ้านเยอะมากเนี่ยเพราะว่าคลิปต่างที่เราเห็นกันใช่ไหมฮะ
คือถ้าจำได้ก่อนอันนี้มันเคยมีหมู่บ้านจัดสรรอีกที่หนึ่งนะ
ที่บอกว่ากำแพงซุดคล้ายกับเคสของบ้านคุณไอนี่แหละ
แล้วงูเห่าอยู่เหมือนเป็นรังเลยอะ

เลื้อยเข้าบ้านเข้าคอกเด็กอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องดูแหละว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง
แต่คุณไอซ์บอกเออซื้อบ้านใหม่ดีกว่าหนีไปเลย
ส่วนผู้ชายที่คุยกับคุณไอซ์ยืนอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือบิ๊กโจ๊กนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
หรือว่ารองโจ๊กหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็มาสอบปากคำด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าคือการเรียกมาสอบปากคำวันนี้เนี่ย

แต่ก็จะต้องดูว่าการสั่งซื้อสายนายในปริมาณเนี่ย
เป็นอันตรายขนาดนี้สมเหตุสมผลหรือเปล่า
กับข้ออ้างที่บอกว่าต้องการใช้เพื่อกำจัดสัตว์เท่านั้น

จะตรวจสอบหน่วยงานที่กำกับดูแลการนำเข้าและการขาย
ว่าปล่อยปละละเลยจนทำให้มีการซื้อขายไซยาไนด์
กันอย่างโจ่งแจ้งทางออนไลน์หรือไม่
แม้ว่ากฎหมายการนำเข้าครอบครองวัตถุอันตราย
จะระบุว่าการซื้อขายสารสายนาย
ปริมาณไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือ หนึ่ง ตัน

แต่พรบคุ้มครองผู้บริโภคถือว่าผิดกฎหมายครับ
วันพรุ่งนี้จะเรียกตัวแทนกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาชี้แจง

พบว่าปล่อยประละเลยจนทำให้การนำสายนายมาใช้
ในการกระทำความผิดมันเกิดขึ้นได้ง่ายเนี่ย
ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เหมือนกันนะฮะ

นี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับคุณไอซ์ปรีชายา

และต้องไปตรวจสอบต่อว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลเป็นอย่างไร

คราวนี้ครับตามต่อความคืบหน้ากรณีของแอมฮะ
ตอนนี้รองโจ๊กบอกว่ากำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วพบว่าแอมมีการสั่งซื้อสายนายหลายครั้งแต่ใช้ชื่อคนอื่น
ตำรวจก็เรียกคนที่ปรากฏชื่อเป็นผู้สั่งซื้อสายนายมาสอบปากคำแล้วนะครับ
เบื้องต้นพบว่าไม่พบความเกี่ยวข้อง

จากการขยายผลพบว่ามีคนใกล้ชิดแอมมีการสั่งซื้อยาถอนพิษไซยาไนด์ให้กับแอมด้วย
อันนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะครับ
คดีนี้ครับรองโจ๊กบอกเลยว่ามั่นใจจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้อง
แอมได้ทันกำหนดหลังครบฝากขังเจ็ดวันนี่นะฮะใน

แอมคือเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าแอมสั่งยายังไงแอมสั่งยาที่ไหน
สังคมก็จะถามว่ายานี้แอมสั่งมาได้ยังไง
ถึงแม้ว่าเราจะพบพบสายนายในรถในบ้านต่าง
แต่ว่าเราหาจุดเชื่อไม่ได้ว่าแอมสั่งยังไงแต่วันนี้เราพบแล้วนะครับเราเราพบแล้วว่าแอมสั่งวิธีการสั่งแอมสั่งยังไง
แต่รายละเอียดขอเป็นรายละเอียดในสำนวนไม่ขอเปิดเผยนะครับ
ถูกสวมชื่อในการสั่งซื้อเขาให้การเป็นประโยชน์ไหมครับ

ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะเดี๋ยววันอังคารจะสอบสอบหมอนะฮะ
แล้วก็จะขอมัดหมายจับในวันอังคารนะฮะ

ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลการนำเข้าสายนายเมื่อปี หกสาม ครับ
มีการนำเข้าสายนาย สองพัน ขวด ขวดละ สองร้อยห้าสิบ กรัม
เท่ากับปริมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมนะฮะ
ล็อตนี้ขายไปหมดแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็คือนำไปใช้ในอุตสาหกรรม
มาปี หกสี่ มีการนำเข้ามาใหม่อีก สองพัน ขวด
ขายไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ขวด หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมเศษ
จากการตรวจสอบพบว่าแอมเนี่ยสั่งซื้อในล็อตนี้ครับ
เป็นล็อตเดียวกันกับคุณไอซ์ปรีชยาที่สั่งซื้อด้วย
ตรวจสอบพบว่าแอมมีการสั่งซื้อหลายครั้ง
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบปริมาณที่แอมเนี่ยสั่งซื้อไปว่าเท่าไหร่
และจะต้องตรวจสอบว่าในล็อตดังกล่าวนั้น
มันอยู่ที่ไหนบ้างมีบริษัทไหนครอบครองและยังเหลือครบหรือเปล่า
แต่มีชื่อคนในครอบครัวเป็นคนรับพัสดุซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่
ขณะนี้ครับ บิ๊กโจ๊กอยู่ระหว่างประชุมกับชุดสืบตำรวจภูธรภาค
รวมไปถึงกรณีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน การใช้ โทรศัพท์ ของคนที่ เกี่ยวข้อง คือเมื่อ ก่อนเราไม่รู้ ว่าแอ มเสพยายังไง
หากพบว่ามีคนใดเกี่ยวข้องจะขอสารออกหมายเพื่อดำเนินคดีต่อไปด้วยนะฮะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายจับเพิ่ม
ยังคงรอพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนครับ
ทีนี้ถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็คือลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัย
หนึ่งในนั้นคือบ้านพ่อแม่ของแอมถูกไหมคะแล้วก็ไปเจอรถยนต์คันนี้ค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นแบบไวเลยนะคือหน้ารถเนี่ยมีร่องรอยการเฉียวชนด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยนำกลับมาตรวจสอบอย่างละเอียด
หลักแล้วคือต้องการตรวจหาสารสายนายภายในรถยนต์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้ารถตรงกลางพวงมาลัยเบาะนั่งช่องสายยางอะไหล่ท้ายรถต่างๆนานา
ดูผ่านผ่านมันคือสีดำแต่พอไปดูแบบสังเกตดีๆเอ๊ะมันมีร่องรอยสีแดงๆติดอยู่ด้วย
แต่มีการไปพ่นสีทับใหม่เป็นสีดำแต่ลักษณะเหมือนเป็นการทำสีแบบรีบอะค่ะ
เพราะมันมีรอยเดิมสีแดงตามขอบประตูแล้วก็สเกิร์ตหน้ารถด้วย
สำหรับกรรมสิทธิ์รถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นของไฟแนนซ์บริษัทหนึ่ง
ซึ่งมีแอมเป็นผู้เช่าซื้อแต่ขาดต่อภาษีมาแปดปีแล้วนะคะ
วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาญจนบุรีก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ใช้เครื่องมือการชั่งหลายชนิดเลย
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างน้ำยาเคมีพิเศษ
ถอดอุปกรณ์ในรถห้องเครื่องเลขเครื่องยนต์คือตรวจอย่างละเอียดจริง
เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบกับระบบฐานข้อมูลขนส่งประมาณสักสองชั่วโมงกว่าได้
สศดชดาสี่ห้าห้ากรุงเทพคือเลขทะเบียน
ดั้งเดิมจริงคือสีแดงแต่ถูกพ่นทับเป็นสีดำ
ส่วนป้ายวงกลมที่ระบุเลขทะเบียนชตสี่สองสองสามกรุงเทพ
แจ้งระงับการใช้งานไปแล้ว แปลว่าอะไร
ป้ายวงกลมที่ติดอยู่กับรถไม่ตรงกับตัวรถจริง
หลักฐานที่เก็บได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็มีการส่งให้พนักงานสอบสวนสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้ว
แล้วก็จะส่งต่อไปให้อาจารย์ออสนะคะ รองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ตรวจพิสูจน์ต่อไปด้วย
ทีนี้ครับความคืบหน้าในประเด็นของนายแด้

เมื่อวานนี้เราได้คุยไปเบื้องต้นใช่ไหมครับ
เพราะว่ามีลูกหนี้ของนายแด้ถูกเชิญไปสอบปากคำในพื้นที่อุดรธานี
วันนี้ครับคุณอัพจิรายุทธ์บุญชูครับนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับนางกัลยา
หนึ่งในอดีตลูกหนี้ของนายแด้เล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับนายแด้
ในวงการเงินกู้เนี่ยในแด้เขาจะเรียกแทนตัวเองว่าเสียเป่า
รู้จักกับเสียเป่าหรือนายแด้เมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาครับ
คือได้นำบัตรมาที่เขาแจกกันตามบ้านบอกว่าเนี่ยนะมีคนปล่อยเงินกู้ชื่อเสียเป่า
ตอนนั้นคนที่ติดต่อเสียเปล่าเพื่อจะขอกู้เงินเนี่ยมีตัวเธอ
แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนก็คือนางไพรวันนางอุทัยและนางจันเพ็ญ
พอติดต่อไปก็เลยได้คุยกันกับในกอล์ฟ กอล์ฟก็คือลูกน้องของนายแด้นะครับ
ในกอล์ฟเนี่ยเขาติดต่อไปเจอในกอล์ฟบอกว่าตัวเองเป็นลูกน้องของเสียเปา
เดี๋ยวจะเข้ามาหาที่บ้านแล้วก็ทำสัญญาเงินกู้นะ
ซึ่งตัวของเธอเองและก็นางไพรวันเนี่ยเลือกที่จะจ่ายรายวันเป็นเงินสด
ส่วนอีกสองคนคือนางอุทัยและนางจันเพลขอโอนเข้าบัญชีในกอล์ฟ
แต่ละครั้งครับในกอล์ฟเนี่ยเป็นคนมาเก็บเงินที่บ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
เพราะว่าส่งครบทุกงวด ส่วนนายแด้หรือเสียเปาเคยเจอครั้งเดียวครับ
ตอนทำสัญญา ป้าเขาบอกว่าดูแล้วก็เป็นคนภูมิฐานนะ
ใส่ทองเต็มตัวเลยแล้วพูดจาดีดี ที่ผ่านมาไม่รู้เลยนะ อืม
ว่านายแด้เนี่ยเขาเป็นยังไง พอมารู้ว่าตายเนี่ยอุ้ยตกใจเลยนะเนี่ย
แล้วเห็นข่าวว่าแอมถูกจับอีกจำได้ว่าแอมเคยโทรหาลูกหนี้ที่ส่งเงินโอน
หลังจากที่แด้ให้เปลี่ยนมาโอนเข้าบัญชีของแอมแทน
แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอให้กู้เพิ่มอีกต่างหาก
ลูกหนี้บอกแบบนี้ฮะ
เป็นเสี่ยเป่า เสี่ยเป่าแม่นจ้ะ อ๋อแถวบ้านเราจะรู้ในในนามของเสี่ย ตลอดเวลาที่แม่กู้เงินนั้นส่งเงินเนี่ยครับมีคนชื่อแอมปรากฏเข้ามาบ้าง บ่จ้ะบ่มีมีแต่ตะกอบกับเมียมาเจ็บ อันแดกกับบ่มา ว่าแม่นแดเนาะเอิ้นแต่เสี่ยเป่าบ่มามาแต่กอบกับเมียเท่านั้น แอมโทรมา แถมออกมาหาพร้อมได้ล่ะแกว่า ส่วนส่วนแกไปยังปานนั้นปานนี้ก็บ่รู้คือกัน
นี่คือป้ากรยานะครับส่วนอีกหนึ่งคนครับเราได้คุยกับคุณอุทัยนะฮะ
เป็นคนที่จ่ายค่างวดด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกู้เงินจากเสียเปล่าหรือว่าในแด้สองรอบครั้งละสี่พัน
ก็คือสลิปหลักฐานที่โอนแบบนี้นะฮะแชท
จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ครับเคลียร์หนี้หมดเรียบร้อย
ก็ไม่ติดต่อกับทางด้านเสียเป่าหรือว่านายแด้อีกเลย
มีนาคมที่ผ่านมามีเบอร์ของนายแด้โทรเข้ามาหาครับ
แต่ว่าคนที่พูดปลายสายแนะนำตัวว่าชื่อแอมอ้างว่าเป็นเสมียนของเสียเป่า
แล้วบอกว่าตอนนี้เสียเปล่ากลับไปที่กรุงเทพ
เมียเสียเปล่าเขาจะคลอดมีอะไรติดต่อแอมได้แทนนะ
จากนั้นก็โทรมาหาเธออีกครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาหนึ่งวันถัดมาโทรมาอีก
บอกว่าเสียเป่าเขาเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะ
ถ้าสนใจจะกู้เงินติดต่อแอมได้เลยแอมคือเป็นเสมียนนะ
เธอก็ปฏิเสธไปเพราะว่าไม่ได้อยากจะกู้เงินเพิ่ม
เคลียร์จบไปแล้วไงฮะก่อนหน้านั้น
โทรมาสองครั้งเลยครับแล้วก็หายไปจนกระทั่งมารู้อีกที
อ้าว แด้หรือเสียเปาตายตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมแล้ว
เฮ้ย ตาย สิบสอง มีนา แล้ววันที่ ยี่สิบ มีนา ยี่สิบเอ็ด มีนา
แอมโทรมาแล้วบอกว่าเป็นเสมียนแล้วบอกว่ายินดีที่จะปล่อยเงินกู้ได้อีกเนี่ย

เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งที่สองเดี๋ยวแม่ค่อยโทรกลับมาใหม่ให้เฮียกลับมาจากต่างประเทศก่อน

ยี่สิบเอ็ดมีนา แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเฮียเสียชีวิตแล้ว
ไม่รู้เพิ่งมารู้วันประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเมษาเนี่ย เป็นข่าวดังเนี่ย
แล้วตอนนั้นแม่รู้ได้ไงว่าเป็นแอมที่คุยกับแม่
ก็เขาบอกแอมนะเนี่ยหนูเป็นเสมียนเขาก็บอกชื่อเลยแนะนำตัวเอง
นี่ฮะคือป้าอุทัยบอกว่าเขาแนะนำแบบนี้เลย
เราได้ข้อมูลมาอีกว่าหลังจากนายแด้ตายไม่นานนะฮะ
แอมมากับผู้ชายอีกคนหนึ่งขับรถเชฟโรเลตสีขาวของนายแด้วนเวียนในหมู่บ้าน
แต่ไม่ได้ลงมาจากรถแล้ว ก็ขับออกไปนี่นะฮะรถคันนี้นะ ค่ะ
จากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อแอมที่อ้างตัวว่าเป็นเสมียนของนายแด้หรือเสียเปาได้อีกเลย
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าอ้าว โดนจับแล้ว
นี่ครับ คือคนสงสัยเลยว่าเอ๊ะแอมนี่เขาไปดูหนังเรื่องอะไรมาหรือเปล่า
มันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปหมดทุกวงเลยนะคะ
นี่เป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่โดนลักษณะเดียวกันกับป้าอุทัยเลยค่ะ
คือคือกู้เงินกับนายแด้เนาะแล้วก็มีการส่งดอกส่งต้นส่งดอกเบี้ยไป
ปรากฏว่าเอ๊ะอยู่เสียเป่าก็คือในแด้
ส่งไลน์มาบอกว่าปกติส่งดอกกับก๊อฟใช่ไหมก๊อฟลาออกไปแล้วส่งมาทางนี้แทน
บัญชีที่ให้ส่งคือบัญชีของแอมแล้วก็อ้างเหมือนกันเด๊ะเลยว่าแอมเนี่ยเป็นเสมียน
นี่เราได้แชทมาเลยนะคะดูสินี่นี่คนหนีกูก็ตามต้องรายงานมึงไหม
เอายอดเก่าที่ติดก่อนสี่ร้อยหรือห้าร้อยเฮียเช็คก่อน
ตัวเองส่งรายละเอียดมาวันก่อนลูกน้องไปตามมันวิ่งหนีแล้วกูก็ด่ามัน
จะมาบอกมึงไหมมึงทำตัวดีมาตลอดไม่ไหวหยุดเฮียไม่ว่าเริ่มหยาบคายนะ
ส่งมาทวงกันแบบนี้เลยอะค่ะคือเธอเห็นว่าเป็นไลน์ของเสียเป่า
เธอก็เลยแบบเออก็คงจะเป็นเรื่องจริงแหละในก๊อฟคงลาออกไปแล้วจริง
เธอก็ส่งดอกมาที่บัญชีที่เขาส่งมาให้ใหม่จริงนะคะ
แล้วก็จะถูกแอมที่อ้างตัวว่าเป็นเสมียนของในแด้เนี่ยโทรมาข่มขู่ตลอด
วันไหนก็ตามที่เธอส่งดอกช้าจะเริ่มขู่แล้วบอกนี่แอมนะ
เป็นเสมียนของแด้แอมมีผัวเป็นรองผู้อำกับเพราะฉะนั้นแอมไม่กลัวใครหรอก
พอแอมวางสายไลน์ปุ๊บไลน์ของเสียเปล่าก็เด้งปั๊บบอกนี่แอมแจ้งมาแล้วนะ
คือหนึ่งคนเล่นเป็นสองบทบาท เป็นแอมที่เป็นเสมียนและเป็นเสี่ยเปาที่ก็คือแด้ โอ้โห
บางข้อความพอส่งช้าปุ๊บเริ่มด่าหยาบหยาบคล้ายๆแล้วจะให้กูลงมือเองไหมเดี๋ยวกลับไปมึงเจอกูแบบนี้ค่ะ
พักนึงเปลี่ยนอารมณ์เฉยเลยเหมือนคนเป็นไบโพล่าจากกูกูมึงมึงเออไปทำงานด้วยกันไหม
ชวนทำงานเฉยเลยค่ะไปทำงานกับน้องเฮียที่เกาหลีไหมได้เดือนละสามแสนต่อเดือนเลยนะ
คือคนอ่านแชทก็งงอะค่ะตกลงนี่ใครเนี่ยงงไปหมดแล้ว จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ เมษายน
เอ้าเห็นข่าวไง เสียเปาตายแล้วเหรอเสียเปาตายตั้งแต่สิบสองมีนาแล้วเหรอ ครับ
แล้วฉันคุยไลน์กับใครมาตลอดล่ะถึงรู้ว่าอ้าวแอมนี่สวมรอยมาเป็นแด้เป็นเสียเปล่ามาโดยตลอดเลย
ของแด้จริงพอรู้เรื่องปุ๊บเลิกไม่องไม่โอนแล้วทั้งนั้นเธอหยุดโอนหยุดทุกธุรกรรมการเงินเลย

ผัวกูเป็นระดับรองเป็นรองตำรวจ

ก็มันก็ ปากร้ายอยู่แอมพูดจริงๆนะปากร้ายอยู่ ไปไหน

ก็คงจะต้องถูกเชิญมาให้ข้อมูลนะครับ

ส่วนความชัดเจนเกี่ยวกับทางคดีและหมายจับ

พรุ่งนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น